คุณผู้ชมครับเรามาติดตามประเด็นทางการเมือง
สองพักใหญ่ที่เราจับตามองเรื่องของแคนดิเดตรายชื่อ

ใช่ค่ะสองพักก็คือพักไทยรักษาชาติ

และวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่สำนักงานกรกต.
เปิดรับสมัครผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
รวมถึงเรื่องของรายชื่อนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักด้วยนะครับ
ดังนั้นบรรยากาศความเข้มข้นตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นอย่างไร
ให้คุณผู้ชมติดตามได้จากคุณสิริญญานิมกุล
รายงานมาจากสำนักงานกกตครับเชิญครับ
รักษาชาติเสนอทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคค่ะไปฟังเสียงร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติกันค่ะ ครับวันนี้ผมพร้อมแกนนำนะครับ
กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ ได้มายื่นบัญชีรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีครับ
คือคือเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
นะครับทางกรรมการบริหารได้มีการประชุมกัน
แล้วก็มีการเสนอชื่อนะครับจากสมาชิกพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ถึงบุคคลซึ่งมีความเหมาะสมนะครับเข้าสู่การพิจารณาของอ่า
กรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วก็กรรมการบริหารพรรคเองก็
เห็นพ้องต้องกันว่ารายชื่อของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
เนี่ยซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับ
เป็นชื่อที่มีความเหมาะสมที่สุดนะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับ
ก็เลยมีมติให้ความเห็นชอบนะครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
เราก็ได้มีการติดต่อและประสานนะครับท่านเองก็มีพระเมตตานะครับ
ได้ตอบรับแล้วก็ยินยอมให้ พวกเรานะครับ
ไทยรักษาชาติได้เสนอชื่อท่านเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบ
เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ในนามของพรรคไทยรักษาชาติครับ
คุณสมบัติและไม่ก้าวล่วงที่จะตอบแทนพระองค์ว่าจะร่วมลงพื้นที่หาเสียงด้วยหรือ
ไม่ พอมั่นใจว่าพระองค์เข้าใจการเมืองไทยและประชาธิปไตยเป็นอย่างดี
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนั้น
ล่าสุดผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ตอบรับการเชิญให้อยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักแล้ว
โดยพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าไม่ได้มุ่งหวังจะสืบทอดอำนาจใด
เพียงแต่มุ่งหวังถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
โดยรวมเป็นสำคัญอย่างแท้จริง
โดยจะเร่งบริหารและพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
พลเอกประยุทธ์ยังระบุด้วยค่ะว่าตัวเองคาดหวังในการเลือกตั้ง
ที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้
จะได้รัฐบาลและสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรที่มีประสิทธิภาพ
ไม่มีการใช้วัฒนธรรมการเมืองเดิม
ที่มีการต่อรองผลประโยชน์หรือตำแหน่งเพื่อกลุ่มของตนเอง
เพื่อให้ได้คนดีมีความสามารถมาบริหารราชการ
โดยทุกคนต้องเสียสละการทำงานเพื่อส่วนรวมเท่านั้น
สำหรับการเสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองในครั้งนี้นั้น
เป็นไปตามที่กฎหมายรัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ค่ะ
โดยผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพัก
จะเป็นบุคคลใดก็ได้แต่ต้องมีหนังสือยินยอมจากบุคคลนั้น
และบุคคลนั้นจะต้องอยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักได้เพียงพักเดียว
รวมถึงต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ทางนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอต่อรัฐสภาได้นั้นนะคะ
จะต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง
ที่มีจำนวนสอสอไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสอสอทั้งหมด
หรือต้องมีสอสอไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน และมีสสรับรองไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ
หรือ ห้าสิบ คน โดยจะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภา
เท่าที่มีอยู่ทั้งหมดซึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูลนี้นะคะ
จะต้องรวมเสียงของสมาชิกวุฒิสภาเข้าไปด้วยค่ะ และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะคะ
นายอุตมะสาวนายนค่ะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
จะมายื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคต่อกกตค่ะ
ชลินยานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกกต.